จะทำไร่ให้ได้ผลผลิตดี
เขาว่าอย่างนี้ต้องรู้จักพัฒนาความรู้อยู่ตลอดเวลา
ถูกต้องวันนี้เราจะพาไปดูเกษตรกรที่ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะคะ
เก็บเกี่ยวผลผลิตทีเนี่ยหลายตันต่อไร่นะ

สูตรเด็ดเกร็ดเกษตร
ช่วงสูตรเด็ดเกร็ดเกษตรกับปุ๋ยตรากระต่ายอันดับหนึ่งในใจเกษตรกร
ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์จัดเป็นพืชเศรษฐกิจที่นิยมมาก
วันนี้จะชวนลุยไปล้วงสูตรเด็ดเกร็ดเกษตรเคล็ดลับการปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์อย่างไร

เราจะพาไปบุกไร่ลุยแปลง
ดูวิธีการปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ของคุณเสกศักดาสว่างศรี
เกษตรกรฝีมือดีที่ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ได้ผลผลิตดี
มีน้ำหนักฝักใหญ่ได้ถึงสองตันต่อไร่
สร้างรายได้เป็นก่อเป็นกรรมบนพื้นที่กว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ไร่
โอ้โห ไร่ข้าวโพดนี่สวยสมบูรณ์ขนาดนี้
คุณเสกมีสูตรสำเร็จการจัดการแปลงอย่างไรบ้างครับ
สำเร็จของผมคือผมชอบทดลองอะไรใหม่อย่างการใส่ปุ๋ย
ผมก็ทดลองจนพบว่าใส่ครั้งละน้อยแต่ใส่บ่อย
ต้นข้าวโพดจะได้ธาตุอาหารเต็มที่
และการเลือกปุ๋ยที่ดีอย่างปุ๋ยตากระต่าย
ก็ช่วยให้ต้นข้าวโพดสมบูรณ์ใบและต้นเขียวงาม
แล้วปลูกยังไงถึงได้ข้าวโพดน้ำหนักดี
ฝักใหญ่ให้ผลผลิตถึงสองตันต่อไร่ครับ
การเตรียมแปลงก็สำคัญนะผมจะทำการไถพรวน

จากนั้นหยอดเมล็ดพันธุ์พร้อมใส่ปุ๋ยรองพื้น
ด้วยปุ๋ยตากระต่าย สูตร สิบห้า สิบห้า สิบห้า
ผสมปุ๋ยตากระต่ายสูตร ศูนย์ ศูนย์ หกสิบ สัดส่วน สามต่อ
อัตรา สี่สิบ กิโลต่อไร่ เพื่อเพิ่มธาตุอาหารในดิน

เพื่อให้ได้น้ำเพียงพอเพราะเราปลูกฤดูแล้งครับ
คุณเสกมีวิธีการจัดการ

ผมใช้การควบคุมและการแก้ปัญหาวัชพืช

ที่สำคัญใช้ได้กับข้าวโพดทุกสายพันธุ์ครับ
สูตรสำเร็จการปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์
ให้ได้ผลผลิตมากกว่า สอง ตันต่อไร่
นำไปปรับใช้ต่อไปได้นะครับ
แล้ววันนี้ผมขอมอบปุ๋ยตรากระต่าย

ให้คุณเสกนำไปใช้บำรุงให้ต้นข้าวโพด
ได้ผลผลิตดียิ่งขึ้นไปครับ
ปุ๋ยตรากระต่าย ปุ๋ยอันดับหนึ่งในใจเกษตรกร
ชัวร์เด๊ะเด๊ะเด๊ะเด๊ะเด๊ะเด๊ะ